ช่วงก่อนปีใหม่นะคะใครไปตลาด
จะต้องเห็นทุเรียนเห็นเงาะเห็นมังคุด

ยังมีอยู่ พาไประยอง ไปได้สิครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคุณผู้ชมครับ ยังมีอยู่เหรอ ไปได้ไหม ค่ะ
ไปกินทุเรียนแล้วก็ผลไม้อื่นที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานประยองเขาเตรียมจัดโครงการ
วันธรรมดาลุยสวนชวนเที่ยวยกครัว

ถ้าไปวันแบบวันหยุดสุดสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย
หรือว่าวันหยุดเทศกาลคนเยอะ

เขาก็เลยบอกวันธรรมดาเที่ยวได้นะครับ
จะจัดงานขึ้นปลายเดือนพฤษภาคมนี้
อดใจรอนิดนึงนะฮะ

ตามสวนผลไม้ในจังหวัดระยองครับ

เตรียมพร้อมรองรับได้

ทุเรียนกินได้ทั้งปีนะฮะ
โดยงานนี้นะครับบอกว่า

จากประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

จึงเตรียมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
อย่างยั่งยืนให้แก่ผู้ประกอบการ
และที่สำคัญให้แก่เจ้าของสวนผลไม้
ที่เปิดสวนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ

ท่านรองมนตรีชนะชัยวิบูรณวัฒน์
มุ่งหวังว่าสวนผลไม้ทั้ง สี่สิบห้า แห่งของจังหวัดระยอง
จะเป็นกลไกขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัด
และนำรายได้มาสู่ชาวสวนผลไม้อย่างแท้จริง
โดยจะเพิ่มการดูแลเรื่องระบบการจองล่วงหน้า
เพื่อให้เพียงพอต่อขีดความสามารถของแต่ละสวน

จะได้ให้เจ้าของสวนเตรียมตัวได้ทันนะครับ
ฟังเสียงท่านรองผู้ว่ากันหน่อยฮะ
การจัดระบบมีการระบบจองล่วงหน้า
แล้วก็มาดูขีดความสามารถของแต่ละสวนผลไม้นะครับ

ถ้าเกิดมันล้นของสวนนี้แล้ว
เราก็จะมีการถ่ายเทไปยังสวนอื่น
ที่เป็นเครือข่ายของของเรานะครับ
เพราะนักท่องเที่ยวบางคนบอกฉันจะไปทั้ง สี่สิบห้า สวนเลย

ทุเรียนสวนนี้รสชาติแบบนี้อีกสวนหนึ่ง

มีสี่สิบห้าสวนขอไปสี่สิบสามพอ

อิ่มแล้วโทร ซื้อกลับบ้านอีกสองส่วนไปซื้อกลับบ้าน อ่า อาจจะ

เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูการผลไม้
และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวสวนผลไม้ของจังหวัดระยอง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททสำนักงานประยอง
จัดโครงการนี้แหละครับเน้นย้ำอีกทีชื่อโครงการเขาน่ารักดี
วันธรรมดาลุยสวนชวนเที่ยวยกครัว
ยกครัวก็ไปกันทั้งครอบครัวนะครับ
ภายใต้แนวคิดท่องเที่ยวเก๋ไก่สไตล์ลึกซึ้ง
นี่ ลึกซึ้ง ลึกซึ้งหมายถึงว่าเข้าไปดูที่สวนเลย สไตล์ลึกซึ้ง

ใช่นะครับแล้วเขาบอกว่าในช่วงที่ไปเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
ก็จะได้ไปเรียนรู้วิถีชาวสวนเกษตรอินทรีย์
แล้วก็ที่สำคัญเป็นช่วงฤดูการผลไม้

จึงหวังว่านักท่องเที่ยวจะไปกันทั้งครอบครัว

คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลูกคุณหลานคุณเหรนคุณโหลน
ไปกันหมดนั่นแหละค่ะเหมารถทัวร์ไปเลยนะคะ
ไม่ต้องเอารถส่วนตัวไปเพราะว่าที่พูดมานี่เยอะแล้ว
ทางครอบครัวระยองนะฮะปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ